เนื่องด้วยสถานการณ์การประบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับ

ทำให้ชาวกรุงแห่เพื่อจะไปตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ตามโรงพยาบาลต่างจำนวนมาก
ตอนนี้มีโรงพยาบาลเอกชนเขาออกมาประกาศ
ของงดการให้บริการในการรับตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ
เพราะว่าไม่มีน้ำยาคือไม่ใช่ไม่มีฝีมือนะ
ไม่มีน้ำยาหมายถึงไม่มีน้ำยาในการตรวจหาเชื้อจริงมันหมดจริง
ที่นะคุณคือไปตรวจก็จริงแต่ว่ามีคนไข้แอดมิตรเยอะ
แล้วห้องพักไม่เพียงพอเตียงไม่เพียงพอ

ใช่นะครับตัวอย่างของโรงพยาบาลเอกชนที่ขณะนี้ประกาศ
ไม่สามารถรับตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นการชั่วคราวนะฮะ
ข้อมูลณวันที่เก้าเมษายนคือวันนี้เลย

แต่ว่าในเบื้องต้นมีทั้งโรงพยาบาลสมิติเวศนะฮะ

เว้นเฉพาะเคสฉุกเฉินแสดงอาการเสี่ยงรุนแรง
โรงพยาบาลบำรุงราชรับตรวจเฉพาะผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ
โรงพยาบาลพญาไทยหนึ่งนะฮะก็งดให้บริการตรวจทั้ง
โรงพยาบาลเปาโลเกษตรคุณแจ้งงดการรับการตรวจ
ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด เมษายนนะครับ
แล้วก็โรงพยาบาลสุขุมวิทย์งดให้บริการการตรวจหาเชื้อโควิด

อกจากนี้ยังมีโรงพยาบาลเจ้าพระยานะฮะ
โรงพยาบาลธนบุรีด้วยที่ได้ออกมาประกาศนะครับ
ทีนี้หลายคนจับจ้องมองไปตรงที่มีการตั้งข้อสังเกตนะครับ
ซึ่งเป็นเพจทางการแพทย์และสาธารณสุขเนี่ย
ได้ตั้งข้อสังเกตว่าการประกาศดังกล่าวมีขึ้นภายหลังสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือว่าสปสชได้แจ้งสิทธิ์แก่ประชาชนกลุ่มเสี่ยงทุกคน
ทุกระบบหลักประกันสุขภาพเลย
ท่านสามารถเข้ารับการตรวจคัดกรองโรคได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐ
และก็โรงพยาบาลเอกชนทุกแห่งโดยสปสชนั้นจะเป็นผู้สนับสนุนค่าใช้จ่ายให้
ทีนี้ครับพอคนอาจจะได้ยินข่าวแบบนี้แล้วเนื่องด้วยโควิดสิบเก้ามาระบาด

ก็เลยอยากจะไปตรวจทั้งโรงพยาบาลรัฐแล้วก็ในโรงพยาบาลเอกชนด้วยนะครับ
บางคนก็คาดหวังว่าโรงพยาบาลเอกชนเขาจะมีขั้นตอนในการตรวจที่รวดเร็วนะครับ
ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาบอกว่าไม่มีน้ำยาคือตอนนี้ไม่มีการขาดแคลนน้ำยาแน่นอน

แล้วก็มีการกระจายไปตามศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ สิบสอง เขตสุขภาพ
แล้วก็แล็บทั่วประเทศประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ แห่ง
พอประกาศออกมาแบบนี้ว่าจะไม่ขาดแคลนน้ำยาในการตรวจเนี่ย
แต่ทีนี้มันมีข่าวขาดแคลนแล้วคุณ

อย่างสมิติเวศรีนครินก็บอกเลยนะคะ
ว่าคนมาใช้บริการเยอะก็เลยขาดแคลนน้ำยาในการตรวจ
ทีนี้ก็ต้องเกี่ยวข้องกับการกระจายและการจัดสรรด้วย

รวมถึงถ้าโรงพยาบาลเอกชนเขารับน้ำยา
หรือว่าสั่งซื้ออะไรมาจากไหนก็ต้องมีการที่จะเข้าไปตรวจสอบกันต่อ
ว่าจะสามารถสั่งซื้อมาตรวจให้กับประชาชนคนกรุง

ขณะที่เรื่องของการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม

ก็ทางด้านของโฆษกระทรวงกลาโหมเปิดเผยนะครับว่า
เหล่าทัพอยู่ระหว่างการเร่งจัดเตรียมความพร้อม

เพื่อรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
โดยปัจจุบันในส่วนของกองทัพ
ได้จัดเตรียมพื้นที่หน่วยทหารจำนวนสิบแห่ง

สนับสนุนจัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนาม

แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลแล้วนะครับ
ในส่วนของจังหวัดต่างตอนนี้ก็เริ่มทยอยนะ

ในการจะหาสถานที่ในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเช่นเดียวกัน
ก็แล้วแต่ว่าเป็นคำสั่งของจังหวัดนั้นนะครับ
จะมีคำสั่งในการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม

เห็นเชียงใหม่เขาก็เริ่มจัดตั้งกันแล้วนะ

กรุงเทพมหานครก็ สามพัน เตียงใช่ไหมคะ ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้มาดูในวงการบันเทิงหน่อยค่ะ
แวดวงคนบันเทิงเนี่ยนะคะคนที่ติดเชื้อโควิด

ซึ่งดีเจเพชจ้าถ้าเกิดว่านับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สามแล้วนะ
เป็นคุณพ่อที่ติดน้องไทก้ามากลูกชายวัยสองขวบนี่แหละค่ะ

แล้วคุณเพชรจ้าบอกว่าผมจะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตช่วงที่ผมกักตัว
รวมถึงผมจะพยายามทำตัวผมให้กลับไปเจอลูกได้เร็วที่สุด
เพราะว่าคุณเพชรจ้าบอกเลยว่าเลี่ยงที่จะไม่รับงานต่างจังหวัด
เพราะว่าอยากจะอยู่กับลูกไม่อยากห่างลูกเกินยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทีนี้เราไปดูในไอจีของคุณเพชจ้าเนี่ยมีแบบถอดเสื้อนะ
แล้ววิดพื้นอยู่ข้างเตียงคนไข้เลยค่ะ
รวมถึงคุณเพชจ้าก็บอกด้วยบอกว่า
เพิ่งได้ปอกหมอนของลูกมาได้หมอนของลูกมา
พอแกะออกน้ำตาไหลคิดถึงลูก
แล้วก็มีการอัปเดตเรื่องราวชีวิต
ว่าพอหลังจากติดโควิดแล้วไปยังไงต่อ
ในยูทูปส่วนตัวด้วยอันนี้คือคุณเพชรจ้านะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่าเขียนถึงลูกนะ
บอกรอพ่อหน่อยนะจะพยายามทำทุกอย่าง
เพื่อให้ได้เจอลูกอีกสองร้อยสี่สิบชั่วโมงหรือเร็วกว่านั้นจะต้องหายนี่
วิดพื้นได้ขนาดนี้แสดงว่าไม่มีอาการใช่ไหม
ก็เนี่ยไม่ได้มีอาการอะไรก็ตอนนี้พยายามรักษาตัว
แต่ทีนี้คนก็เป็นห่วงไงคุณนิวเคลียร์เป็นยังไงบ้าง
ภรรยาของคุณเพชจ้ารวมถึงน้องไทก้าด้วย
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางคุณนิวเคลียร์ก็มีการออกมา

โพสต์ในไอจีนิวเคลียร์หันศาบอกว่าผลของนิวกับไทก้าออกแล้วนะคะ
ขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีให้กับน้องไทก้า
แล้วก็เราก็จะกักตัวกันต่อไปนะแม่ลูก
รวมถึงก็บอกว่าสู้แล้วก็แท็กไปถึงคุณเพชรจ้าด้วย
ส่วนคุณพ่อลูกสองบ้างค่ะคุณเวย์ไทเทเนียม
ก็ต้องเข้ารับการรักษาโควิดนะคะ
ล่าสุดเนี่ยคุณนานารายบินาก็โพสต์ภาพ
วีดีโอคอลคุยกับสามีแล้วก็เขียนบรรยายนะ
ว่าผลตรวจของคุณนานากับลูกไม่พบเชื้อโควิด
แต่สิ่งที่ทำได้ตอนนี้คือให้กำลังใจสามี
เพราะว่าคุณเวย์รักลูกมาก
บอกเสมอเลยว่าถ้าเกิดติดโควิดจริงเนี่ย
พรสิ่งเดียวที่เวย์อยากได้ก็คือขอให้ลูกทั้งสองคน
ทั้งบลุ๊กลินแล้วก็บีน่ารวมถึงภรรยา

คือคุณนานาเนี่ยเขียนแคปชั่นยาวมากเลยนะคะ
นั่นสิฮะตอนนี้คือคนที่ติดโควิดแล้วก็ที่มีครอบครัว
ก็เขาก็ห่วง ห่วงคนในครอบครัวด้วยว่าจะติดโควิดไปด้วยหรือเปล่านะครับ
สำหรับคนอื่นในแวดวงบันเทิงนะครับ
ก็ล่าสุดวันนี้นะฮะมีคนติดเชื้อโควิดสิบเก้าเพิ่มนะครับ
ที่ก่อนหน้านี้ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตในงานเลี้ยงภายในโรงแรมโซบางคอกสาธรณ์
แล้วก็ได้รับแจ้งว่ามีผู้ติดเชื้อโควิดสองคนนะครับ
โดยผลการตรวจของโอเล่เนี่ยนะฮะออกมาเมื่อคืนนี้ว่าโอเล่เนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะครับ
ขณะที่เพื่อนสมาชิกในวงผลออกมาเป็นลบ
แต่เพื่อนสมาชิกในวงก็ต้องกักตัวต่อให้ครบสิบสี่วันนะครับ
ส่วนตอนนี้โอเล่ก็ได้ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
ทางด้านของอีกคนนึงเป็นไฮโซไฮโซปาล์มปาล์มธนดนะครับ
หงสนั่นอดีตหวานใจของคุณเมพิชชนาธิ์
ออกมาโพสต์บอกว่าตัวเขาเองก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากการไปร่วมงานที่โซฟิเทลโซเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ไปต่อที่ร้านคาแซทเมื่อวันที่สองเมษายน
แล้วก็ในไอจีของคุณปาล์มเนี่ยก็มีคนที่ไปดูนะครับ
ก็จะพบว่าคุณเมพิชชนาธิ์เนี่ยนะครับ
ก็เข้าไปคอมเมนต์แสดงกำลังใจบอกให้หายไวนะครับ ใช่ค่ะ
ส่วนคุณพ่อของดาราสาวคุณพ่อของคุณปัน
คุณพ่อป๊อปสุรศักดิ์อุดมศิลป์เนี่ยนะคะ
คุณพ่อออกมายอมรับว่าติดโควิด
จากการสัมมนากลุ่มนักเรียนหลักสูตรดิจิทัล
สำหรับผู้บริหารเมื่อวันที่สองเมษายน
ซึ่งเป็นงานเดียวกันกับไฮโซปาล์ม
แล้วงานวันนั้นเนี่ยคุณผู้ชมมีผู้บริหารมีนักธุรกิจหลายคน
ปรากฏว่ามีภาพของคนที่อยู่รวมกันไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
ทีนี้พอคุณพ่อออกมาบอกว่าติดโควิดแล้วเนี่ยนะคะ

ปันน้องปันปันเนี่ยก็ไปตรวจแล้ว
ปรากฏว่าไม่พบเชื้อโควิดนะคะ
ครับ ส่วนอีกคนนึงนะฮะ

สามีดาราดังนุ้ยสุจิรา

แต่ทีนี้ก็ต้องกักตัวรอดูอาการกันต่อนะฮะ
คนนี้นะครับก็ไม่รอดเหมือนกันนะคุณนะ
โพสต์แจ้งบอกว่าผลตรวจของเธอออกมาเป็นบวกนะครับ
หลังจากที่ไปร่วมงานเดียวกับนักร้องดังสแตมอภิวัฒน์นะครับ
แล้วก็ไปร่วมงานเดียวกับนักแสดงวัยรุ่นปีโป้นัชพันธ์นั่นเองนะครับ
ส่วนนักร้องหนุ่มป๊อปอภิวัตชินอักษรนะครับ
หรือว่าเซอร์ป๊อปป้าเนี่ยนะครับทางต้นสังกัดได้ออกมาโพสต์
บอกว่าป๊อปอภิวัฒน์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า
หลังจากไปสถานบันเทิงย่านทองหล่อเอกมัย
เมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมา
ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดล่าสุด
สำหรับกลุ่มคนในแวดวงบันเทิงศิลปินดารานักร้อง

เมื่อสักครู่นี้มีนางเอกสาวช่องเจ็ด
โพสต์ล่าสุดเลยนะคะคุณพิ้งพลอยปภาวดี
ประกาศมาในไอจีส่วนตัวว่าติดโควิด
คือบอกว่าพิ้งพลอยไปตรวจโควิดสิบเก้าผลออกเป็นบวก
กำลังรอโรงพยาบาลเข้ารับการรักษาตัวตามขั้นตอนที่ถูกต้อง
แล้วตอนนี้กำลังเรียบเรียงไทม์ไลน์ให้ทุกคนได้ทราบกัน
แล้วก็ขอโทษด้วยสำหรับคนที่อยู่ใกล้ชิด
อยากให้ไปตรวจเพื่อความปลอดภัยอันนี้คือนางเอกสาวช่องเจ็ดนะคะ
เช็คกันแทบไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ทีมข่าวบันเทิงของเราก็พยายามเช็คเต็มที่เลยนะครับ

คุณแต้วคุณ แต้วซึ่ง รอดใช่ไหม คุณ แต้ว
คือคุณแต้วเนี่ยคือบางคนก็ตั้งฉายาให้เลย
บอกว่าโอ้โหเป็นสตรีผู้รอดโควิดเป็นธิดาโควิดเป็นเจ้าหญิงแห่งการกักตัว
แล้วเนี่ยค่ะคือตั้งแต่การระบาดครั้งแรกของโควิดสิบเก้าจนถึงวันนี้เนี่ยนะ
ถือว่าคุณแต้วเป็นดาราที่ต้องกักตัวบ่อยที่สุดในวงการบันเทิงเลยค่ะ
เพราะไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ติดเชื้อนะ
มันมีตั้งหลายหลายเคสนะทั้งกรณีผู้จัดการกรณีดีเจมะตูม
แล้วก็มาล่าสุดไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนติดเชื้อวันที่ห้าเมษายน
แล้วก็ตรวจหาเชื้อแล้วเมื่อวันที่เจ็ดผลเป็นลบไม่ติดเชื้อ
ทีนี้อยากให้ทุกคนที่เจอเธอช่วงนี้มั่นใจได้ว่าเธอจะไม่แพร่เชื้อ
ทีนี้พอตรวจมารอบแรกออกมาว่าไม่ติดเชื้อคุณแต้วก็ต้องกักตัวค่ะ
แหมครั้งนี้ครั้งที่หกแล้วเนี่ยนะเนี่ยนะคะแล้วเวลาที่มีการแพร่ระบาดโควิด
สิบเก้า คุณแต้วต้องกักตัวเนี่ยคุณแต้วเขาก็จะมีการโพสต์ภาพ
มีภาพหมู มีภาพหมูให้ดูไหมคะเนี่ยภาพหมูที่นี่
ต้องแยงจมูกบ่อยจนจมูกบานหมดแล้วแล้วคุณแต้วก็บอกว่า
ขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาอีกครั้งนะคะนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เจ้าแม่นาคีรุ่นนี้ค่ะรุ่นวีรสตรีต้านโควิดเนื้อใหม่

ใช่เสี่ยงครบหกรอบ
รอดทุกรอบปลดล็อกสกินทองโดยแต้ว
ล่าสุดเนี่ยคุณแต้วก็มีการโพสต์คลิปเซลฟี่
ตอนที่กำลังออกกำลังล้านลา
แล้วเราก็สอบถามผู้จัดการส่วนตัวของคุณแต้วด้วย
ผู้จัดการส่วนตัวก็บอกว่าเอาจริงนะตอนนี้น้องแต้วก็โดนยกเลิกงานจนหมดแล้ว